ก็เป็นภาระหน้าที่ที่กรทเอง
โดยงานต่างที่เกี่ยวข้องต้องเร่งทำงานกันอย่างขมักเขม่น

ครูกอ ครูขอและครูคอ
ครูคอจะใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุด
เพราะว่าอยู่ในพื้นที่ในเขตการปกครองที่อยู่แวดล้อมด้วยประชาชนอย่างใกล้ชิด
แต่บางพื้นที่ครับอย่างเช่นที่อมก๋อยเองบอกว่า
ก็ยังคงมีหลายปัญหาเกิดขึ้นเกี่ยวกับการสร้างการรับรู้ความเข้าใจต่างๆ
ที่เกิดขึ้นในร่างรัฐธรรมนูญติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
สวัสดีครับพี่บอลครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ

เผ่าพงกันทาผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่ง ตำบลอมก๋อย อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งได้รับภารกิจครูคอ ยังคงเดินสายเคาะประตูลูกบ้านที่อยู่ตามเชิงเขาอย่างต่อเนื่องเช่นทุกวัน
ในตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมา เพื่อเร่งประชาสัมพันธ์และเชิญชวนชาวบ้าน
ให้ออกไปใช้สิทธิ์ลงประชามติ รับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้
แต่เนื่องจากชาวบ้านในอำเภออมก๋อยที่มีกว่า หกหมื่น คน ส่วนใหญ่ร้อยละแปดสิบเป็นชาวไทยภูเขา
ทั้งเผ่ากะเหรี่ยง มูเซอร์ และม้ง จึงทำให้ไม่สามารถเข้าใจในเนื้อหาสาระเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญ
ที่มีเนื้อหาเชิงวิชาการได้ทั้งหมด รวมทั้งไม่เข้าใจว่าจะได้รับประโยชน์อะไรจากการไปออกเสียงครั้งนี้
ผมผมผมไม่ได้ เขาเขามันไม่บอกผมหรอก
แล้วก็ ไม่รู้ยังไง
ผมไม่รู้อะ แล้วเราเราเข้าใจว่าประชามติมันคือเรื่องอะไรทราบรู้ไหม รู้ไม่ได้รู้
แน่นอนครับรู้แต่รู้บางบางอย่างรู้ เพราะว่าผมจะใช้สิทธิ์ที่ดี เรารู้ว่ายังไงบ้าง
ที่สุดเลยครับ ขอให้ แล้วเข้าใจไหมคะว่าบัตรมันเป็นยังไงต้องทำยังไงเข้าใจไหม ไม่เข้าใจครับ
นายอำเภออมก๋อยเปิดเผยว่าการรณรงค์ให้ชาวบ้านไปใช้สิทธิ์
ได้ส่งครูคอกระจายลงพื้นที่ทั้งหกตำบลเก้าสิบห้าหมู่บ้าน
ล่าสุดดำเนินการไปแล้วกว่าร้อยละ
เนื่องจากสภาพพื้นที่เป็นหุบเขา
จึงเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการเดินทาง รวมถึงการสื่อสาร
ตอนนี้ตอนนี้งานที่ทำไปส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นแล้วครับ
จะเหลือเก็บตกในส่วนของหมู่บ้านที่อยู่ไกล
เพราะว่าที่นี่ จะมีเก้าสิบห้าหมู่บ้านก็จริงอะแต่ มันจะมีหย่อมบ้านเล็ก

แล้วท่านก็ทราบดีว่าพื้นที่อมก๋อยมันเป็นพื้นที่ภูเขาทั้งนั้น

ก็เป็นเป็นเป็นเป็นเรื่องที่ทีมงานครูคอยจะเข้าไปเจาะในพื้นที่ที่มันอยู่ในพื้นที่ที่กันดาร
พี่น้องชาวปกาเกอะญอนะครับพี่น้องชนเผ่าชาวกะเหรี่ยงเนี่ย
การพูดคุยยังต้องอาศัย ภาษาของกะเหรี่ยงเป็นหลักนะครับ
อาจจะเป็นปัญหานิดนึงในเรื่องของ
การสื่อสารให้เขาเข้าใจได้ว่าเขา
จะต้องมาใช้สิทธิ์หรือหน้าที่ใน
ของพลเมืองในระบอบประชาธิปไตยยังไง
จากการสอบถามชาวบ้านส่วนใหญ่บอกว่า
แม้ไม่รู้รายละเอียดของเนื้อหาร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ดีพอ
แต่พวกเขาก็จะไปใช้สิทธิ์ออกเสียงอย่างแน่นอน

ใช้สีได้ต่อไปทุกคนอะ

แล้วส่วนตัวคุณจะออกมาใช้สิทธิ์ไหมคะ
ใช่ครับ ทำไมถึงออกมาใช้สิทธิ์ ใช้สิท
แล้วก็เพราะมีสิทธิ์ที่เลือกตั้ง
อำเภออมก๋อยมีชาวบ้านทั้งหมด หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด คน
มีหน่วยออกเสียง หนึ่งร้อยเจ็ด หน่วย
และมีผู้มีสิทธิ์ลงประชามติ สามหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน
ถือเป็นอำเภอที่อยู่ห่างไกลที่สุดของจังหวัดเชียงใหม่
ส่วนสถิติการออกเสียงประชามติจังหวัดเชียงใหม่ ปี สองพัน
มีผู้มาใช้สิทธิ์ร้อยละเจ็ดสิบจุด

โดยพื้นที่ที่มีผู้ออกเสียงมากที่สุดคืออำเภอแม่วาง ร้อยละ เจ็ดสิบเก้าจุดแปดสี่ และน้อยที่สุดคืออำเภออมก๋อย ร้อยละ ห้าสิบแปดจุดหกแปด อรพันธ์ ขันทองคำ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน